สนับสนุนโดย M Alert จากบัวหลวง M Banking.
ยาแผนโบราณ
ตราคุณสำริด สวัสดีค่ะ

สดใหม่ให้เยอะ
สนุกจริงวันนี้ค่ะคุณผู้ชม
ห้ามพลาดห้ามใช้รีโมทเปลี่ยนช่องไปไหนเด็ด
ผมกำลังงงว่าทำไมเสื้อผมต้องเหมือนกับคุณมดดำ

ข้างในตัวนี้ ข้างในตัวนี้ข้างนอกตัวนี้ไม่ไม่ลายพลอยมาก
เธออยากเป็นตุ๊ดก็ให้ใส่ให้เต็มเหนียวไปเลย

เรากำลังจะรับรู้ถึงความรู้สึกของคุณต่อเนื่องไป

การบันเทิงปากมา เอาอย่างนี้ คนละรายการแล้ว
วันนี้เป็นวันเศรษฐกิจแห่งชาตินะฮะ

แต่เมื่อวานเราก็บอกถูกนะ จริงเหรอ

เราเริ่มจากรางวัลที่หนึ่งก่อนดีกว่า

ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล

ถ่ายทอดทางไทยรัฐทีวีเนี่ย

เลขหน้าสามตัวก็มีห้าหกศูนย์กับสี่ห้า
เลขท้ายสามตัวก็ห้าเจ็ดเจ็ดกับ
ห้าสอง เลขท้ายสองตัวก็มีเจ็ดกับ

ใช่เลขรถนายกตู่ค่ะ

จ็ดเจ็ดแปดเก้าแล้วคนก็ซื้อเจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปด ทำไมมันไม่ถูกถ้าสมมติเอาไว้ตรงๆก็คือ
สี่ ห้า สาม อะไร นี่ สามตัวอะไรสามตัวอะไรสามตัวอะไร ไม่ใช่สิสามตัวอย่า ไม่ใช่บัวลอยอย่า สี่ห้าสาม สี่ ห้า สาม อ๋อเหรอ
บัวลอยถุงไม่ใช่ สามตัวนี่เลขท้ายสามตัว ศูนย์ห้าสอง มันใช่หรือเปล่าเนี่ยดูซิ ห้าหกศูนย์
ไหนถูกเหรอโอ้ย โอ้ย โอ้ย ลูกของใคร

อ๋อเธอได้สี่พันบาทเหรอ ก็ดี เน่เน่

หลายใบเหมือนกันหลายใบมันเป็นปึ้ง

เมื่อวานเขาบอกรถไฟไหม้เนอะรถตี
รถติดมากนะครับคือป่วนกรุงนะครับ
เรียกว่าไฟไหม้ที่เก็บถังขยะกรทมใต้สะพานไทยเบลเยี่ยมนะครับ

กรทมสั่งปิดซ่อม สี่สิบห้า วันนะครับ
เปลี่ยนคาเหล็ก สิบ จุดนะฮะที่สะพานไทยเบลเยียมนะครับ

บริเวณสะพานไทยเบลเยี่ยมส่งผลให้กรุงเทพ

ก็เรียกว่าข่าวนี้มีการเปิดเผยขึ้นนะครับ
ตอนเจ็ดโมงเช้าของวันที่ยี่สิบแปดที่ผ่านมานะครับ
ทางสนทุ่งมหาเมฆได้มีการรับแจ้ง
เหตุเพลิงไหม้สถานที่เก็บถังขยะของกรทม.
บริเวณใต้สะพานไทยเบลเยี่ยมนะฮะถนนพระรามสี่
แขวงลุมพินีเขตปฐุมวันกรทม.
จึงรุดนะฮะไปสอบสวนพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
และรถดับเพลิงจำนวนสองคัน
หลังจากนั้นทางท่านผู้อำกับสนทุ่งมหาเมฆ

ไฟไหม้เบื้องต้นขณะนี้ต้องรอผลพิสูจน์
ทางเจ้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน กลาง

แต่คาดว่าน่าจะเกิดเหตุนะฮะจากการที่ผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ย
โยนก้นบุหรี่เนี่ยนะฮะลงไปในช่องว่างระหว่างสะพาน

ตกไปเสร็จปุ๊บหรือว่าคนเร่ร่อนที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ย
มาหลับแล้วก็เรียกว่าสูบบุหรี่ทิ้งไว้ทำให้เกิด

แล้วก็ตอนนี้เนี่ยอยู่ในระหว่างที่ฝ่ายสืบสวนเนี่ย
ต้องมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดกันก่อนนะครับ
แต่ยืนยันนะครับว่าไม่ใช่การวางเพลิงอย่างแน่นอนนะฮะ
แต่ที่แน่นะครับความคืบหน้าล่าสุดนะฮะ

ว่าเบื้องต้นได้มีการเปิดสะพานฝั่งขาเข้าแล้ว

โดยเป็นการเปิดให้วิ่งสวนทางกันอย่างละหนึ่งช่องทางเท่านั้น
โดยไม่อนุญาตนะครับให้รถขนาดใหญ่ขึ้นสะพานแห่งนี้
ส่วนฝั่งขาออกยังคงต้องปิดปรับปรุงต่อไป
โดยใช้ระยะเวลาในการซ่อมประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วัน
เป็นเดือนนะ เป็นเดือน สรุปเขาจะเปิดข้างเดียวก่อน ฝั่งเดียวก่อน ใช่ไหมฮะ แน่นอนสิมัน ใช่
เพราะฉะนั้นไอ้ฝั่งขาขึ้นมันก็ขึ้นทั้งคู่อะเนาะ
คือคือช่องหนึ่งก็ปิดอีกช่องหนึ่งก็เปิดแต่ว่าสวนทางกันเป็นเลนเดียว

สะพานนี้รู้สึกจะมีการซุดตัวหรือพังอะนะ
แล้วเขามีการทำแนวการจราจรใหม่นะ
เพราะคุณโดนเต็มบ้านคุณอยู่แถวนั้นพอดีนะ
เลี่ยงได้ เลี่ยงได้ เลี่ยงได้ ไปใช้ตรงเพชรบุรีได้อะ เลี่ยงได้ เหมือนกันเนอะ
เรื่องนี้ก็กำลังติดตามผลกันมาจนถึงตรงนี้แล้วนะฮะ
เป็นการกลับคำไปแล้ว สรุปแล้ว
เร่งตรวจหลักฐานยึดไม่ยึดลัมโบกินี่หรูค่ะ
นายสิรินสิทธิชัยเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการป้องกัน
แล้วก็ปราบรามยาเสพติดหรือว่าปปศเปิดเผยว่า
เครือข่ายยาเสพติดไซสนะมีความคืบหน้า
เจ้าหน้าที่ชุดทำงานห้าคนที่ตั้งมา
ผู้ต้องหาในคดียาเสพติด
แล้วก็นายอัครกิจวรโรธ
ก็ได้มีการกลับคำให้การนะฮะ
ได้มีเอกสารหลักฐานการยืมเงินหรือไม่
หรือมีการคืนเงินให้กับนายนัทพลหรือว่ามีส่วนที่นายนัทพลเนี่ยนะคะ
อ้างว่าเงินที่ได้มาเป็นเงินมาจากการเล่นในบ่อนการพนัน

เจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถที่จะรับฟังได้
เพราะว่าเป็นเงินที่ได้มาจากการกระทำผิดกฎหมายค่ะ
ขณะเดียวกันจะต้องเรียกนะฮะนายอัครกิจนี่แหละอัคระ
อัครกิจมาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกนะคะ
ดังนั้นเบื้องต้นจะต้องรอการสอบปากคำ
ตรวจสอบเอกสารหลักฐานของเจ้าหน้าที่ธนาคารไฟแนนซ์

หลัก ใหญ่เอกสารหลักฐานเพียงพอไหม
ไม่มีข้อสงสัยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเรียก
นั้นการให้ปากคำเพิ่มเติมคาดว่า
ก็สามารถจะสรุปได้ว่ายึดรถลัมโบกินี่หรือไม่
ทั้งนี้เนี่ยหากพบว่าเป็นของนายเบนซ์ซึ่งมีส่วนผัวพัน
ในส่วนของการฟอกเงินทางปปง.
ก็จะเป็นผู้ดำเนินการฐานฟอกเงิน
แต่หากเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะคะทางปศ.
ก็จะมีการดำเนินการในข้อหาสมคบ
สนับสนุนการค้ายาเสพติด

ช่วงหน้าช่วงหน้านะฮะมีเรื่องราวของภาษีเหล้าเบียร์

ไม่แล้วภาษีสินสอดนี่เขาไม่เสียอะไรมาก
เพราะตอนนี้ผู้ชายขอให้ดาวน์รถให้อย่างเดียว

นั่งอยู่ทั้งคู่เลยนี่ รออยู่

ถึงคิวเชื่อดมดดำด้วยวันนี้

เอ ไอ เอส

เลี้ยงคนอย่างหล่อนไว้เนี่ยนะ
ฉันเลี้ยงกุมารทองยังเหมาะกับการเลี้ยงคนอย่างหล่อน
คนอย่างหล่อนนี่เนรคุณ

ตายแล้วเธอหัวเราะก็ไม่เห็นดีเห็นงามกับมันทำไม

ตายแล้วฉันจะร้องไห้
ก็ตอนนี้เนี่ยนะฮะ กรมสรรพสามิตนะฮะก็ได้มีการแจ้งข่าวนะครับขึ้นภาษีเหล้าเบียร์นะฮะ
เขาบอกว่าแค่ปรับเพดานเท่านั้นเองอย่าไปตกตกใจ
ไม่ได้เรียกเก็บภาษีในอัตราสูงสุดนะครับ
เขาบอกอย่างนี้นายสมชายภูลสวัสดิ์นะฮะอธิบดีกรมสรรพสามิต
บอกว่าการกำหนดอัตราภาษีสัมภาษามิตรเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ภายใต้ร่างพรบภาษีสามิตรฉบับใหม่นั้น
เป็นการปรับเพดานสูงสุดของพิกัดภาษี
เนื่องจากของเดิมใช้มานานไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป
โดยจะปรับเปลี่ยนเป็นการคิดคำนวณทั้งจากราคาขายปลีก
แนะนำและปริมาณแอลกอฮอล์เป็นฐานการกำหนดอัตราภาษีนะครับ
แต่จะไม่ได้ส่งผลให้ราคาเนี่ยปรับขึ้นมากผิดปกติตามที่เป็นข่าว
ทางอธิบดีกรมสรรพสามิตนะฮะกล่าวอีกนะครับบอกว่าการกำหนดเพดานภาษีนั้น
ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเรียกเก็บภาษีในอัตราสูงสุด
เป็นการเผื่อไว้ล่วงหน้าโดยฝ่ายวิชาการจะนำปัจจัยต่าง
มาคิดคำนวณเช่นอัตราแรกเปลี่ยนที่จะแปรผัน
ส่วนการจัดเก็บภาษีอย่างไรขึ้นอยู่กับสถานการณ์และนโยบายของรัฐบาล
ว่าอย่างนั้น อ้าวแล้วยังไงอะของคุณอะไอ้อะไรนะ โอเค เอาละ ไม่ก็หมายถึงว่าภาษีที่คนถามเมื่อวาน
มีโอกาสเจอเชนธนาเขาว่าสรุปแล้วไอ้ที่แบบ
ว่าไปโดน ภาษีสินภาษีสินสอด
คือที่จริงกฎหมายเราน่าจะรู้ไว้เมื่อก่อนเราเห็นคนประกาศว่าสินสอดเท่าไหร่
คืออย่างนี้สมมุติว่าตอนนี้ดารามาแต่งงานกัน
บอกว่าเนี่ยวันนี้ผมมีสินสอดให้ผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะฮะ
เงินสดหรืออะไร เงินสด ยี่สิบ ล้าน

ไม่ใช่ห้า อะไรก็สองแสนสองก็ ไม่สิ สิบเปอร์เซ็นต์

แรกไม่โดนแรกห้าเปอร์เซ็นต์ก่อนแล้วสม

โชคดีที่แต่งงานไม่ได้

ภาษีสมรสทั้งหลาย

แต่คราวนี้ยังไม่ครอบคลุมถึงว่า

ที่เราไปตีมูลค่าของสินสอดทองมั่นเนี่ย

มันจะเป็นทองคำมันจะเป็นแหวนเพชร
ตรงนี้เขาจะตีความเป็นแบบว่า
เป็นภาษีที่เขาจะต้องเสียด้วยหรือเปล่า

เขาจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการวิเคราะห์คิดพิจารณาต่างๆ
ต่อไปนี้เขาจะมีรายการน้องใหม่ที่นี่แล้ว

น้องหรือเปล่าทำไมหนังเดินกระเพื่อมแป๊บ

พบกับพิธีกรน้องใหม่นะสามท่านนะครับ

แต่ไทยรัฐทีวีของเราจะมีอีกหนึ่งรายการ
วิเคราะห์คิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะ

คุณพจน์อานนท์นั่งเลย

หญิงกลาง หญิงกลาง สวัสดีครับหญิงกลาง หญิงกลางฉันนี่

นั่งนั่งนั่ง และอีกหนึ่งคนครับ

สวัสดีค่ะ

พี่นะดี แต่ปากอาจจะไม่ดี เหรอนี่ไง นี่ไง
รายการจะชื่อว่ารายการบ้านโป๊ะ

ใช่แล้วแล้วเมื่อเราทำงานร่วมกันเคยทำ

ถ้าสมมุติว่าเป็นคุณหยุดจับผมเหมือนรายการอื่นได้ไหม
เป็นอะไรเวลาออกทีวีแล้วชอบจับผมจับผมจับผม

คุณกับคุณพศเคยทำด้วยกันทั้งทะเลาะกัน
ด่ากันข้ามช่องก็มีมาแล้ว

ไม่เขารักกันเขารักกัน เขารักกัน ไม่ใช่นี่

แต่ถ้าเล่นหนังเล่นละครน่ะ

ลายนี้เขาเป็นผู้กำกับเราเป็นคนเล่น
เป็นเล่นเป็นสารวัตรฉันเป็นแบบว่าตำรวจหญิงอะมาคอยช่วยเป็นสารวัตรอีก อันนี้ปล้นระยะอันนี้หอแต๋วแตกสองคน
ตราบาปของฉันในชีวิตใครที่จะเล่นหนังกับพจน์อานนท์ก็ต้องเผื่อใจไว้อนาคต รายการเรามีพี่โหน่งด้วยเหรอ

ไม่ใช่
แองจี้ ถ้าไม่เปลี่ยนรูปฉันไม่มา ไม่ยอมเลยอาจารย์

อุบาทชาตินรกไม่ยุติธรรมเลย
ถ้าเธอไม่เปลี่ยนรูปฉันไม่มาแล้วเมื่อกี้หกเนี้ย

ทำไมผมมันเป็นอย่างนั้น

นี่ ยัง เธอคิด ว่าโลกนี้ไม่น่าหายใจแล้วเหรอ

พิธีกรโป๊แตกเองแล้วอะ

ประหลัดขิก

เดี๋ยวนะอันนี้เป็นรายการสดนะ

เป็นรายการเกี่ยวกับอะไร ให้ทาง บ้าน โป๊ะแตก ไม่พูดอย่างนั้นครับ
โป๊ะแตก โป๊ะแตกโอเค อ๋อ

เกี่ยวกับในวงการบันเทิงหรือว่าคั่วไปเลย

แล้วเอามายำให้แซ่บเผ็ด ใช่ให้ทะลุ เคยกินป้าแตกไหม

นโอ๊ยฉันจะหายใจอย่าง เฮ้ยเฮ้ย
ไป เธอบ้าหรือเปล่าคนอย่างเธอไป เธอออกไปนี่มันเป็นฉากรายการ ฉัน ทุเรศ เดี๋ยว จัดรายการอยู่เนี่ย นี่โป๊ะแรกนี่ โป๊ะแรก นี่ เป็นการ จับโป๊ะแรก นี่ มานี่เราเราเรานี่เขา รายการ
เราจะใช้วิธีการแบบนี้

พจน์อานนท์เธออย่าชั่วได้ไหมขอร้อง
ดำ ดาราคนไม่ใช่

เนี่ยผู้ชายทิ้งนี่มันจะหายใจไม่ได้เลยเหรอคะ

ไม่รู้ไม่ตามแล้วรู้ได้ยังไงว่าอยู่พารากอนอะ
คือสรุปแล้วคือจะเป็นรายการที่เหมือนกับว่า
เหมือนกับคล้ายๆแบบ จับโป๊ะของคนนั้นคนนี้ว่าเป็นยังไง จับโป๊ะจับโป๊ะ อ่าฮะ
ดูข้อพิรุษต่างนานาแล้วก็มาวิเคราะห
เรา จะจับโป๊ะแบบ ร้อน เร่า แยกแยะเอาจับโป๊ะนะ อาจารย์

เรื่องราวของคุณต้นหอมกับต้นหอม
คุณจะจับโป๊ะยังไง โอ๊ย เราไม่พูดอย่างนี้ไม่ได้ คุณมาพูดเอ่ยชื่ออย่างนี้ไม่ได้ รายการ รายการโป๊ะแตกของเราไม่มีเอ่ยขนาด ไม่ฉันไม่พูดด้วยฉันกลัว ไม่ได้เดี๋ยวฉัน ถูกฟ้อง
แต่ละคนไม่เคยถูกฟ้องกันเลย แต่ละคนไม่
นี่จะว่าไปไอ้ที่พูดว่าหน้าเดียวเนี่ยนะ
หน้าตัวเองดูกระจกก่อนไหม

มาวิเคราะห์ดีกว่าว่ากัญชัยกำเนิดพลอย
มีโอกาสเป็นเก้งไหมเริ่มจากคุณก่อน
แต่งชุดผู้หญิงไม่ยอมถอดเลย
ค่ะมีตัวอย่าง

หนึ่งนะพวกฉันจะต้องเอาเธอคืนให้ได้
ถามจริงทำไมต้องให้เขาแต่งหน้าผมแบบนี้ด้วยเนี่ย

อันนี้มีตัวอิทธิฤทธิ์แต่มีอีตัวร้ายกว่านี้นะ

ไม่มี เออเออเออเออ หาไม่ทัน

ไม่รู้เหม็นจะพูดอะไรกันเลยมาทำพิธีกรกันได้ยังไง

เขาพูดไปแล้วไง ให้วิเคราะห์วิเคราะห์ยังไงว่า

บางคนบอกว่าเขามีการแสว่ากลับไปกินน้ำพริกถ้วยเดิม
บางคนก็มีกระแสบอกว่าเขาสร้างกระแส
บางคนบอกเขาต้องการโปรโมทผลิตภัณฑ์

ว่าฉันไม่ได้โดนหลอกไง
ต้องถามคนโดนหลอก สรุปมันเป็นยังไง
นี่ตกลงเขาจับโป๊พิธีกรหรือจับโป๊คนอื่นเนี่ย
ไม่จริงไอ้เรื่องราวข่าวอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะเราก็สามารถที่จะบอก
แล้วก็วิเคราะห์กันได้อย่างเช่นอย่างนี้

คนก็ทำเรื่องทำราวขึ้นมาว่าจากรักกันแทบเป็นแทบตายเนี่ย
ก็จะมาเลิกลากันซะแบบว่าทันทีทันควัน
เพียงแค่ข้ามคืน พี่ม้าอย่ายอม
เราก็สงสัยว่าอะไรกันเพียงแค่ข้ามคืนแค่นี้จะมาเลิกลากัน

นางผู้หญิงไปซุกใครเอาไว้ไม่รู้คนนอกวงการ
ที่เวลาเธอหิวดาราของตัวเองแล้วร้องห่มร้อง
ฉันไม่จะเคยพูดเลยอีบ้า
เดามั่วเป็นอดีตคู่กรณีเก่าวอแหวน นะอุ๊บวิริยะ
พูดชัดแล้วว่าไม่ใช่แต่เป็นนางเอก
คุณอุ๊บวิริยะคุณวิเคราะห์ว่าไงครับคุณพจน์ อ๋อฉันไม่รู้จักใครหรอกพี่อุ๊บวิริยะเนี่ยให้พี่มาแล้วกัน

ใครพระเอก เอ๊ะเขายังอยู่ในวงการ เขาเป็นเพื่อนสนิทแสนดีกับพี่ในในไล

ไม่สรุป คุณพจน์อานนท์เร็ว ยังไม่ได้กล่าวหาอะไร

รู้อะ อ้าว เอ้า ก็เขากลับ
เยอะเหรอ คือคดีฉันเยอะแล้ว

พระเอกตุ๊ดเยอะ คดีฉันเยอะแล้วให้คนอื่น อาจารย์ลองดูซิพระ เอามาให้เอามาให้เอาให้
แล้วจะให้พี่เอ่ยใครอะ จริงเหรอ เอารุ่นอาจารย์ก็ได้พระเอกตุ๊ดอะ อุ๊ย โอ้ยรุ่นอาจารย์บ้าเหรอ นี่วสันต์
เปล่า ขอเอารูปเอารูปน้ำให้ เขาไม่ได้เป็นพระเอก พี่หน่องเคยเป็นพระเอกที่ไหนเล่า สันก็ไม่ได้เป็นพระเอก อะให้คุณม้าออนภาวิเคราะห์เพราะคุณน่า

นั่นอะ โกรธพี่บอกแล้วไม่เปลี่ยนพี่ไม่มาในวันที่หกอะ เดี๋ยวก่อน สองสองสองพระเอกตุ๊ดด้วยนะ ที่ทำ หนังอะ
สองพระเอก ตุ๊ดใจ กล้าหน้า ด้านใจกล้าหน้าด้าน นะที่ จะยืมเงิน ไม่ คนที่สองคนที่ หนึ่งคือ เขาหมายถึงว่าคนที่หนึ่งคือนางเอกวอแหวนที่ไม่ใช่คนที่พูดถึง

พระเอกตุ๊ดพระเอกเป็นตุ๊ด
เฮ้ยเขากำลังวิเคราะห์พระเอกตุ๊ดอยู่

มดดำไปตีความตรงไหนว่าเป็นพระเอกคนเดียวกับนางเอกไม่ใช่
ภาคสองพระเอกตุ๊ดใจกล้าหน้าด้านยืมเงินหลักแสนแล้วไม่คืน

พระเอกตุ๊ดเราก็ต้องหาก่อนสิว่ามีใครบ้าง

มีใครบ้างอักษรย่อมามีใครบ้างเอาอักษรย่อ อาจารย์รู้ได้ยังไง

อาจารย์รู้ได้ยังไงว่าในวงการเราพระเอกเป็นตุ๊ดกันอะ

พิธีกรตุ๊ดแอบหลงรักเด็กอุบล
บ้าหรือเปล่า มันใช่เรื่องไหม

ซอยหนึ่งไป ไม่ ไม่ ซอย สิบห้าสิบ นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งนั่งนั่งเออ

นั่นไง นั่นไง นั่น

เชื่อไหม เออ เชื่อ แองจี้สารแหน่เธอ ฮะ

เห็นคุณเอิร์กเลื้อยไง

รายการเขาดังมาจากเลื้อยไงสรุป

เวลาก็สามทุ่มยี่สิบนาที
ไปจนถึงสามทุ่มห้าสิบนาที

เมื่อกี้เขาเขียนว่าบ้านโป๊แตกเธอจะกัดฉันเหรอ?

โป๊ะแตกเฉยๆโป๊ะแตก

คุณมาทำเนี่ยคุณต้องขออนุญาตใครมาทำไหม

ขออนุญาตแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น

เขาบอกว่าถ้าไปก็ไม่ต้องทำที่นี่
ถ้าคุณมาที่นี่ที่นู่นไม่ต้องอยู่แล้ว
เราก็เมื่อไหร่ไปล่ะของเรา

วันที่หกวันที่หกวันแรกเลยใช่ไหม

เรามีพิธีกร ตุ๊ด ใช่ค่ะ
เสียงแหบ

โอเคก็ถือว่าเป็นรายการเท่าอสรพิษ

ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนสโลแกน เท่าอสรพิษอะ ได้ จ้ะฉัน ชอบ ฉันชอบฉัน ชอบ เท่า เรายินดีนะที่จะ บอกว่าอสรพิษเพราะว่าเรา ร้อน

ดูซิว่าหน้าเขาจะรักษาไปเท่าเราได้ไหม